ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของความพร้อมของเจ้าภาพฟิลิปปินส์นะครับ
แต่ว่าคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็เปิดเผยว่า
ครั้งนี้ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าฟิลิปปินส์เขายังจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าได้

คุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับหัวหน้าคณะนักกีฬาเปิดเผยว่า
หลังจากที่เดินทางมาถึงเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางเจ้าภาพ
ก็เรียกประชุมเลยนะเรียกประชุมหัวหน้าคณะกีฬาเรียกรู้ว่าด่วนเลย
ในช่วงเย็นทันทีแล้วก็เจ้าภาพเองก็ออกมาขอโทษกับความไม่พร้อมในหลายเรื่อง
และกำลังทยอยแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ให้แต่ละชาติให้รีบแจ้งปัญหาเข้าไปเลย
และจะได้รีบแก้ไขปัญหานะครับซึ่งพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของทุกชาติเหมือนกันเลย
เรื่องแรกก็คือเรื่องของรถรับส่งไม่เพียงพอ มาถึงสนามบินแล้วไม่มีรถไปรับครับ
แถมยังมีการไปส่งผิดโรงแรมอีก โอ้โห หนักมากต้องบอกว่าหนักมาก
และยังมีปัญหาที่พักไม่เพียงพอซึ่งเกิดมาจากที่ทางเจ้าภาพนั้น
บางทีก็จองช้าหรือว่าจ่ายเงินไม่ทันก็ทำให้ทางโรงแรมนั้นตัดชื่อนักกีฬาที่จะไปพักที่โรงแรมนั้นออก
ก็เลยไม่มีที่พักไง เนี่ยอย่างเช่นที่เมืองคลาร์กคุณวรปัตร เมืองคลาร์กเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้น โอ้โห ครับ
เมื่อเจ้าภาพให้นักกีฬาย้ายออกจากหมู่บ้านนักกีฬามาพักที่โรงแรมด้านนอก
ทั้งที่มันมีหมู่บ้านนักกีฬาอยู่แล้วโอ้โหตรงนี้ต้องเร่งหารือกับทางเจ้าภาพว่ามันเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารหรือว่ายังไงกันแน่นะฮะ
คิดว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องไปแก้ปัญหาที่คลาร์กนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ได้ข่าวมาบอกว่าจะบอกว่าจะย้ายทีมกีฬาไทย จากร้อยกว่าคนเนี่ย
จากหมู่บ้านนักกีฬาออกไปพักข้างนอก ซึ่งหมู่บ้านกับสนามกีฬามันอยู่ติดกันอยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง
เขาบอกว่าจะย้ายทีมไทยทีมกีธาทุกชาติออกไปพักข้างนอกแล้วก็ใช้รถขนส่งกลับมาที่หมู่บ้านชั่วโมงหนึ่ง
ผมก็ก็คิดว่ามันไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับซึ่งก็เข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่เราเมื่อเช้าว่าเขามีปัญหาเรื่องที่พักจะย้ายทีมออกไปพักโรงแรม
ถึงจะมีปัญหาเยอะแต่ต้องเชื่อมือคุณธนานะเพราะว่าอยู่กับเรื่องของการพานักกีฬาไปแข่งขันในรายการต่างๆมานาน
มีประสบการณ์เต็มที่ยังไงจะพยายามแก้ไขในทุกเรื่อง
เจ้าภาพเองเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่ไม่มีปัญหามากกว่านี้แล้วนะครับคือถ้ามีมากกว่านี้ก็ลำบากแล้ว
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งจุดที่เรายังไม่ได้เห็นก็คือพิธีเปิดทุกคนเนี่ยโหจับตามองมากเลยว่าขนาดบรรยากาศรอบข้างแบบนี้
ที่มันยังไม่ต้องไม่ต้องซ้อมตระเตรียมอะไรมากเนี่ยยังไม่ค่อยพร้อมพิธีเปิดที่มันจะต้องดูอลังการงานสร้างทำยังไง
พิธีเปิดเนี่ยคนที่ร้องเพลงเพลงประจำการแข่งขันยังไม่มาเลย
ไม่มาเลย ใช่ครับ เออยังเดินทางไปต่างประเทศไป แสดงที่อื่นโอ้นั่นคือนักร้องดังที่สุดของผู้หญิงนะของที่ฟิลิปปินส์นะครับ อ่าที่ มีข่าวประสานกันยังไงเอาไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ขอให้การแข่งขันออก
มาสนุกนะฮะตื่นเต้นแต่ว่าตื่นเต้นแบบนี้ไม่เอานะครับขอให้ตื่นเต้นในสนามแล้วกัน